ใครผ่านถนนจรรย์สนิทวงบ้าง
โอ้โหท่าทางจะหนึบนะฮะทั้งหนึบทั้งอวมล่ะ

แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ยุบเล็กนะ
ทั้งใหญ่และทั้งกว้าง
เนี่ยครับรถมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะฮะ
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนะครับเหตุการณ์นี้

ถนนนี้มันยุบตัวลงไปทำให้วอลโว้สีเงินคันนี้ครับ
ตกไปในหลุมยุบบนถนนจรรย์สนิทวง
บริเวณปากซอยจรรย์สนิทวงแปดสิบสอง
จากรถเก๋งคันนี้นะครับ

แล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปมีแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลครับ
นายธนโรธนะฮะนายธนโรธ เจตธัญชนกอายุสามสิบหกปี
คนขับรถเก่งเนี่ยเล่าบอกว่าตีหนึ่งได้นะ
เขาขับรถมาจากสะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าแยกบางพลัด
ตอนนั้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์เนี่ย
ที่มีผู้บาดเจ็บเป็นคนขี่เนี่ยขี่นำมานะครับ
แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุปั๊บจู่คือมันไม่ได้ยุบไปก่อนนะคุณผู้ชมฮะ
มันยุบต่อหน้าเลยมันยุบปั๊บรถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
พลิกคว่ำถลายไปหลายเมตรเลยส่วนรถยนต์ของเขาเนี่ย
ก็ตกลงไปในหลุมด้วยส่วนอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ย
เจ็บที่แขนเล็กน้อยนะฮะแล้วก็สำรองจ่ายค่า ขออภัยครับ
ค่ารถยกไปหมื่นหกเนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกร้องเลยนะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะนะครับมารับผิดชอบซะดี
ทำถนนให้มันได้มาตรฐานกว่านี้ไม่ใช่ พอฝนตกน้ำชะ
ดินออกไปหมดข้างล่างเป็นโพรง
คือคือคนใช้รถใช้ถนนเขาไม่ทราบ ไปเลยก็ได้
ว่าข้างข้างใต้มันมีอะไรบ้าง ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
ก็มันก็จะลำบากเมื่อปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้
จุดเดียวกันแต่คนละฝั่ง
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เอาแผ่นเหล็กมาวางไว้นะฮะ

โอ้โหดูอ่าเมื่อกี้อาจจะไม่ดูไม่เห็นว่ามันลึกแค่ไหนมัน กว้างแค่ไหน ค่ะ
นี่แหละฮะแต่ปรากฏว่าไอ้แผงเหล็กเนี่ยมันก็ดีดตัวขึ้นอีกครับคุณผู้ชม
ไม่จบครับนะฮะมันอาจจะทำให้ประชาชนเกิดอันตรายขึ้นมาได้
ก็ลื้ออีกลื้อลื้อออกในช่วงเช้าแล้วก็ซ่อมใหม่นะฮะ
แล้วก็ซ่อมด้วยการเอาหินคลุกมาถมแทน
โอ้โหติดหนืบสิครับจรรย์สนิทวงนะครับ
เป็นที่โจทย์จันทร์กันอยู่แล้วนะฮะ
ที่แยกบางพลัดติดยาวไปถึงสะพานพระรามเจ็ดโน้นน่ะ
นายธีรวัตรห้วยหงทอง
ท่านเป็นที่ปรึกษาทรงคุณวุฒิของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
บอกกับทีมข่าวบอกว่าไอ้สภาพหลุมลึกเมตรครึ่งกว้างสามเมตรสามสิบยาวสี่เมตรเนี่ยนะ
ซึ่งจุดที่ซุดเนี่ยมันเป็นบ่อของการไฟฟ้านครหลวงที่ทำ
เพื่อการวางร้อยท่อสายไฟนะฮะ

คือคือคุณผู้ชมอยู่แถวปากซอยจรรย์สี่สิบเก้าเปล่านะฮะ

เขาจะเอาเครื่องสแกนโพรงใต้ดินมาตรวจสอบ
แล้วก็เร่งซ่อมถาวรในคืนนี้ทันทีเลย
ไม่ให้เกิดซ้ำแล้วนะครับ
นอกจากถนนจรรย์สนิทวงศ์แล้วนะครับ
พระรามสามนะฮะก็มีคล้ายกัน
กรุงเทพมหานครก็จะเข้าไปตรวจสอบปรับปรุงนะครับ
ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลคนเจ็บ
เดี๋ยวการไฟฟ้านครหลวง
คนที่ดูแลโครงการตรงนี้เขาจะรับผิดชอบ

คือผู้สื่อข่าวโทรไปถามตำรวจนะครับ
ตำรวจจราจรบางพลัดก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย

เส้นทางจราจรนะฮะ
ก็ใช้ได้ในทุกช่องทางแล้ว

เมื่อเช้าที่เจอเหตุการณ์นี้ถนนใช้ได้แล้วครับ